ส่วนคดีนี้มีความคืบหน้าค่ะจากกรณีที่เราเคยให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปค่ะ
ว่าคลิปนี้ถูกแชร์กันเยอะเลยโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
เพราะว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปหน้าตาคล้ายกับอบตทุ่งมะพร้าวเป็นนายกอบตนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบมันใช่จริงจริงครับนายกอบตคนนี้ก่อนหน้านี้
ตอนคลิปออกมาใหม่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึก
มาสองสามปีแล้วไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครได้
แล้วก็ไปหา หมอ แล้วก็มีหมอบางรายเนี่ยแนะนำมาว่าให้ทำแบบนี้กับเด็ก ไม่มีอะไรมากว่า
จับเนื้อจับตัวเด็กอะไรแบบนี้เพื่อให้เลือดสูบฉีด
แล้วจะทำให้อาการอำมพลึกหาย

แล้วก็ในคลิปภาพเนี่ยค่ะโอ้โหกอดจูบลูบคลำเด็กผู้หญิงอะเด็กเขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้ อื
เขาขอลาออกจากตำแหน่งนายกอบตแล้วเขายืนยันว่าที่ทำไปในคลิปภาพที่เห็นแชร์กันอยู่เนี่ย
ได้รับความยินยอมจากตัวเด็กและผู้ปกครองเด็กเด็กอยู่กับยายยายแอ๋ว
เขาบอกว่าเขาดูแลครอบครัวเด็กอยู่ให้เงินให้ทองดูแลเพราะว่าครอบครัวของเด็กเนี่ยยากจน
ทีนี้ค่ะพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็มีการดำเนินคดีในพื้นที่ของตำรวจสพท้ายเหมืองนะคะ
ตัวเด็กผู้เสียหายเนี่ยทางบ้านพักเด็กจังหวัดพังงารับตัวไปดูแล
ส่วนตัวนายกอบตทุ่งมะพร้าวคนนี้ก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์มาปฏิเสธ
หายไปแล้วค่ะหนีไปไหนก็ไม่รู้ถูกออกไม้จับแล้วค่ะ
ก่อนจะหายไปยังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่เลยนะอืมอ่า
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังดูหน่อยกันแล้วกันครับทุกผู้ชมครับ
ก็ตายมานะก็ต้องก็ตายลูกชายเร็ว อ๋อครับ ครับ อย่าอย่าถ้าว่าไอ้คนโตวันรู้ขึ้นไปคนโตวันรู้เร็วรู้แม่ทำ อ่าครับ
เนี่ยค่ะนายสุภศักดิ์โภคบุตรตอนนี้เป็นอดีตนายกอบตทุ่งมะพร้าว
ถูกออกหมายจับแล้วก็หายไปแล้วตอนเนี้ยหนีค่ะอืม
แต่ว่าที่มันน่าสลดใจไปมากกว่านี้จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายายแอ๋วอะค่ะ
ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กผู้เสียหายอะค่ะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการนำตัวเด็กเด็ก
ไปให้กับนายกอบตให้ทำอนาจารย์กอดจูบรูปคลำอะ
มีส่วนรู้เห็นรู้เห็นเป็นใจปล่อยไปเพราะว่าตัวเองได้เงินด้วย
นี่คือบ้านคือวันเกิดเหตุเนี่ยยายของเด็กยังพามาดูบ้าน
บอกว่าเนี่ยมีหลานสาวสองคนอ่าพ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย
ยายก็ดูแลใช่ไหมแล้วก็นายกเขาเข้ามาช่วยเหลือ
ช่วยเหลือดูแลที่บ้านแต่นายกเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เป็นอำมพลึกเป็นอะไรแบบเนี้ยจะต้องมีการกระตุ้นอืม
อ่าซึ่งยายก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเขาเป็นคนมีบุญคุณ
ก็เลยเนี่ยเวลาจะไปทำกายภาพจะไปอะไรยังไง
ก็เลยให้หลานสาวไปด้วยแล้วก็มีลักษณะเหมือนในคลิปอะ
ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นส่วนหนึ่งอะ ก็ถูกจับแล้วค่ะเฮียแอ๋วเนี่ย
ถูกตำรวจภูทรท้ายเหมืองจังหวัดพังงาควบคุมตัวที่หน้าบ้าน
ในพื้นที่บ้านควนแร็ดตำบลทุ่งมะพร้าวตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
เพราะว่ากลายเป็นผู้ต้องหาแล้วค่ะตอนนี้ตามไหมจับในความผิด
ข่ายการค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาเด็กหญิงอายุเกินสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
และพาไปเพื่อการอนาจารย์หลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
เผยแพร่ไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกว่านายกอบตทุ่งมะพร้าวถูกออกไหมจับอยู่ระหว่างหลบหนี
แต่ยายแอ๋วถูกจับแล้วนะคะเบื้องต้นยายแอ๋วบอกว่า
ไม่เกี่ยวไม่เคยล่อลวงหลานสาวไปให้นายสุภศักดิ์ทำอนาจารย์เลย
คือเรายืนยัน ยืนยันไม่มีเด็ดขาด ไม่ว่าหลาน
แต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกวีรยุทธ์สิทธิรัตนกุล
ผู้กำกับการสพท้ายเหมือง
บอกว่าหลังจากสอบปากคำผู้เสียหาย
เขามีพี่น้องสองคนเป็นเด็กหญิงจูนนามสมมุตินะคะอายุ๑๓
เด็กหญิงเจนนามสมมุติอายุ๑๕
เขาก็อยู่กับยายแอ๋วที่ถูกจับนี่แหละ
พฤติกรรมของยายแอ๋วเนี่ยค่ะจากการสอบปากคำเด็กทั้งคู่
เด็กบอกว่ายายแอ๋วชอบทำร้ายชอบทุบตี
แล้วก็พาไปให้อดีตนายกอบตที่อยู่ในคลิป
เด็กบอกว่าอดีตนายกอบตคนนี้ก็ให้เงินใช้
ก็ให้พันหนึ่งสองครั้งก็เอาเงินไปมอบให้กับยายแอ๋ว
นอกจากนั้นก็ให้เงินประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาท
ไว้ให้ตัวเองใช้จ่ายส่วนตัวให้เด็กได้ใช้
เหมือนยายแอ๋วก็รับเงินแล้วก็แบ่งเงินให้เด็กอะค่ะครับ
ซึ่งจากการสอบปากคำยายแอ๋ว
ยายแอ๋วบอกว่านำหลานส่งให้อดีตนายกอบตจริง
แต่ที่ส่งไปเพราะหลานบ่นว่าที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์
ทำการบ้านไม่ได้ก็เลยขออดีตนายกอบตเนี่ยว่าขอหน่อย
ให้เด็กไปทำการบ้านที่ที่ทำการอบตได้ไหม
ยายแอ๋วบอกว่าส่งเด็กไปแล้วก็ไม่รู้นี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ในส่วนนี้เนี่ยถ้านายกให้แม้แต่ว่าครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าเข้า
ถือว่าเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้ยายเข้าแต่นายกเนี่ยโอเคในส่วนของอนาจารย์มันก็ก็ตามรูปการตามคลิปตาม
ไม่เข้านะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาพยาน

ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรจริงเราก็คงจะไม่สามารถแจ้งข้อเก่าหาได้นะครับ
ต่อจะให้อ้างว่าไม่รู้ว่าส่งไปแล้วเนี่ย
เด็กโดนทำอะไรแต่ก็ถือว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องอะค่ะ

ข้อหานักเลยนะคะยายแอ๋วเนี่ยค้ามนุษย์นะคะ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าอดีตนายกอบตในคลิปคนนี้
ทำอนาจารย์เด็กหญิงเจนนามสมมุติอายุสิบห้าปีที่เป็นคนพี่อะค่ะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฉลี่ยครั้งละอาทิตย์ละครั้ง
นับรวมแล้วเป็นร้อยครั้งค่ะโอ้โหมันมีความหมายนะคะ
เพราะว่าเป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระ
หนึ่งครั้งเนี่ยต่อหนึ่งโทษเป็นร้อยครั้งคุณคูณโทษไปเลยเป็นร้อยครั้งค่ะ
มันมีความหมายแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเขารู้โทษหนักขนาดนี้เขาจะมามอบตัวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ เนี่ยหนีอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ป่านนี้ไม่ไปกันใหญ่เลยทีนี้
ส่วนยายแอ๋วนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสพท้ายเหมือง
นำไปฝักขังที่ศาลจังหวัดพังงาค่ะแล้วก็บอกเลยว่า
อดีตนายกอบตทุ่งมะพร้าวเนี่ยมอบตัวเถอะมาสู้คดีเถอะนะคะ
แล้วก็มีกระแสข่าวอะค่ะว่ายายแอ๋วเหมือนกับโอ้โหทำเป็นกิจลักษณะ
เป็นแม่เล้าเป็นจริงเป็นจังพาเด็กสาวไปให้บริการค้าประเวณีกับคนในพื้นที่
ก็ร้อนถึงผู้บริหารในพื้นที่นะคะก็ต้องออกมาชี้แจง
กำนันหญิงตำบลลำแก่นนางสาวอุมาพรแพรใหญ่บอกว่า
ยืนยันว่าในพื้นที่ไม่มีการค้าประเวณีค่ะ
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่กันมาสามสิบสี่สิบปี
ยายแอ๋วไม่ได้มีพฤติกรรมลักษณะของการเป็นแม่เล้านะคะ
ก็น่าจะก่อเหตุเฉพาะกับหลานในครอบครัวตัวเอง
คลิปที่มันหลุดมาเนี่ยหลานสาวคนเล็ก
ที่ไปกับอดีตนายกอบตเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้นะครับใช่ค่ะ
เพื่อจะปรึกษาเพื่อนบอกว่าโอ้โหเราเจออย่างนี้

เพราะว่ายายเราก็เนี่ยให้ไปกับนายกอบตอยู่เรื่อย
จนเพื่อนเขาไปบอกผู้ใหญ่จนเป็นข่าวดังขึ้นมา
ถ้าเด็กไม่ทำแบบนี้ไม่รู้ป่านี้จะเป็นยังไง
ไปมาโดนทั้งคู่เลยไงไม่ใช่แค่น้องคนเล็ก
พี่สาวก็โดนโอ้โหเยอะเลยนะคะ